เข้าใจค่ะตอนนี้น้ำมันมันแพง
แต่อย่าทำแบบนี้เลยไปเติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายตังค์

เนี่ยนะคะ แล้วเติมทีเต็มถังเต็มถัง สองพัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาท แล้วก็หนีฮะ
ใช่ค่ะทีนี้มันก็กลายมาเป็นเด็กปั๊มต้องรับผิดชอบ
อันนี้คันหนึ่งนะมารอบนึงนะ
คือคนเดียวกันนะคุณนะแต่มาสามรอบสองคัน
ค่ะเนี่ยคือวนสลับรถมาเอาคันนี้เติมเต็มถังเสร็จแล้วเอาไป
ไปเอาอีกคันนึงมา โอ้ไม่คิดจะจ่ายตังค์บ้างเลยหรือ
เกิดขึ้นกลางดึกของเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมาที่ปั๊มคาวเทคนะคะ

อันนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตาก

เขาก็เล่าให้ฟังว่าโอ้โหนี่หนูทำงานมานะ สองถึงสาม ปีที่นี่เนี่ย
จะมาเคยเจอคนร้ายที่มาก่อเหตุเติมน้ำมัน

เขาขับกระบะเข้ามาค่ะมาเติมน้ำมันดีเซลเต็มถัง
สองพันสามนะคุณ จู่ๆก็ไปเลย ทีเนี้ยตัวเสมียนเนี่ยเขารีบแจ้งตำรวจ
กดเบอร์ผิดผิดถูกถูกอะค่ะแต่ทีนี้ก็มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดไง
ก็เลยเอามาแจ้งความที่สภแม่ท้อเอาลอง ฟังเสียงดูค่ะครับ
ยังไม่ทันถามเขาว่าเติมน้ำมันเท่าไรเขาก็ตะโกนมาว่าเต็มถังค่ะ
เต็มถังหนูก็เติมให้เต็มถังเลยค่ะ พอเต็มถังเติมเสร็จแล้วปิด
เรียบร้อยเขาก็ขี่รถออกไปเลยค่ะ หนูก็วิ่งตามแล้วเขาก็จอดแป๊บนึง
ที่จอดเนี่ยหนูไม่แน่ใจว่าเขาจอดเพื่ออะไรเพราะหนูถือกระเป๋าลูกนี้อยู่ค่ะ
เป็นเสมียนค่ะ เขาจอดแป๊บนึงแล้วเขาขี่ออกไปเลยค่ะ
ก็ตกกระใจลนโทรหาตำรวจก็กดเบอร์ผิดผิดถูกถูก
เราลนเนอะเราไม่รู้อะเราไม่รู้เราไม่เคยเจอแบบนี้อะ
ตอนนี้น้ำมันก็แพง ใช่ค่ะ นี่ปั๊มหนึ่งแล้วนะ
เสมียนบอกโอ้โหหนูเกือบต้องควักเงินจ่าย สองพันสามร้อย นะหนูต้องรับผิดชอบหนูซวยแล้ว
ค่ะ ส่วนเด็กปั๊มอีกปั๊มหนึ่งนะเป็นน้องผู้ชายบอกว่ามีอีกคันหนึ่งคุณ
มาเติมน้ำมันนะลักษณะเดียวกันเลย สองพันเจ็ดร้อย แล้วก็ขับหนีออกไปเลย
คันนี้เป็นกระบะที่มีตู้ทึบอยู่ข้างหลัง นี่คันนี้คุณ อ่ามาแล้วอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ยังคันเดิมอยู่ เออ ค่ะ
มันมีคันหนึ่งคุณเป็นตู้ทึบอยู่ข้างหลังพอเติมเสร็จนะปรู๊ดเลย
ใช่คันนี้ไหมใช่คันใช่ใช่เดี๋ยวคุณดูนะเดี๋ยวคุณดูนะคุณดูนะ ไปเร็วมากปูด
เออ อุ้ยแต่เอาจริงนะคุณพอตำรวจที่สภแม่ท้อเนี่ยนะคะเขาลงพื้นที่เขาหาเบาะแสนะ
ไอ้ที่คุณพูดมาทั้งหมดคนเดียวกันหมดเลย ชื่อว่านายสมัชชากล้าวิเศษอายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
แล้วก็ยึดรถกระบะได้เพราะว่ารถกระบะที่ใช้ในการก่อเหตุในสองคัน
เขาก่อเหตุมาเมื่อไหร่บ้างอะสิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สามที่กระบะตู้ทึบฟ้าที่คุณบอกอะ
แปด มิถุนายนคุณติดติดกันเลยอะ สามสี่ วันเนี่ยโอ้โหก่อเหตุไปเติมน้ำมันเขารวมๆมา หกเจ็ดพัน บาทนะ ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้จ่ายตังค์ด้วยทีนี้พอเอาตัวมาได้นะเขาก็รับสารภาพว่าผมเนี่ย
มีอาชีพขายกระเป๋าตามตลาดนัดแล้วก็มีปัญหาผมทะเลาะกับเมียคุณตำรวจ
ขายของไม่ดีตังค์ก็ไม่มีไม่มีตังค์จะเติมน้ำมันก็เลยต้องมาใช้วิธีการนี้แหละ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาช่อโกงค่ะแล้วปรากฏว่านายสมัชชาเนี่ยนะ
เคยถูกจับคดียาเสพติดแล้วก็คดีเกี่ยวกับการเล่นการพนันด้วย
เท่ากับสามครั้งนะ แต่ทีนี้ต้องตรวจสอบรถนี่คุณ สรุปว่า คันที่เป็นมีตู้ทึบมันคือคันเดิมหรือเปล่า ใช่ค่ะ ใช่
แต่ไปใส่ตู้ทึบตอนขนของอะไรเนี่ยนะ เออนะครับ